ทำไมพี่เบิร์ตยังรายงานไปเลยนะว่า
จะไม่มีใครได้เห็นภาพจากเซิร์ฟเวอร์ในบ้านกำนันนกนอกจากตำรวจ

ก็ทำไมมีคนบอกว่าภาพคมชัด
หนีกระเจิดกระเจิง มีคนได้เห็นแล้วเหรอ ต้องตามค่ะ ไหนอะใครเห็นอะ
เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังจริงไปถามบิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กก็บอกนะไอ้เรื่องภาพคือวันนี้เป็นวันที่สิบสี่ถูกไหมแล้วบิ๊กโจ๊กเคยบอกไว้ว่า
วันนี้น่าจะกู้ข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มาได้สำเร็จแล้วก็จะได้เห็นภาพกัน
แล้วอะอันนี้เซิร์ฟเวอร์ก็ส่วนเซิร์ฟเวอร์นะส่วนเส้นทางการเงิน
เฮ้ยมันไปมีการเชื่อมโยงเพราะมีการโอนเงินให้กับนายตำรวจอย่างน้อยๆห้านายนะ
มันจะเกี่ยวข้องกันไหมอะนี่ค่ะคุณผู้ชมคือหลายคนรอเลยแหละ
วันนี้มันครบกำหนดแล้วหลังจากที่กู้เซิร์ฟเวอร์นั่นที่แช่อยู่ในน้ำในถุงดำเนี่ยนะ
ก็มีการจับภาพได้ค่ะว่ามันมีเหตุการณ์ทั้งหมดแหละว่าใครทำอะไรตอนกี่โมง
แล้วหลังจากนี้มันจะเชื่อมไปถึงการแจ้งข้อหาการออกหมายจับแน่นอน
แต่ล่าสุดเนี่ยทางบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านบอกนะคะ
เรื่องความคืบหน้าในการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วแหละว่ามีการโอนเงิน
ถึงบัญชีของตำรวจอย่างน้อยห้านาย
ใครอะคะท่านยศไหนบ้างอะสังกัดไหนบ้างอะ
โจ๊กบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผย
แต่ถ้าเกิดว่ากำนันนกโดนดำเนินคดีเรื่องฟอกเงิน
หรือว่าความผิดคดีที่เกี่ยวข้องเนี่ยตำรวจกลุ่มนี้ต้องโดนด้วยแน่นอน
ส่วนเรื่องเซิร์ฟเวอร์ สังคมอยากรู้
ภาพข้อมูลจากกล้องเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โจ๊กบอกว่าก็ได้ภาพมาประกอบสำนวนเรียบร้อยแล้วแหละ

มีการรวบรวมหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่ได้จากอุปกรณ์เหล่านี้มาประกอบด้วย
จะได้รู้ไงว่าใครยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
อ้าวฟังนิดนึงค่ะ อัปเดตเรื่องเรื่องเซิร์ฟเวอร์หน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องการไล่กล้องการ
มือสิบนิ้วนะครับคือตอนนี้เส้นทางการเงินก็มีเงินที่โอนเข้ามาแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าโอนไปที่ใครบ้างนะฮะแล้วก็ต้องรอภาพรวมนะครับรอเส้นทางการเงินทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ยังมีเพียงแค่นี้อยู่แต่ว่าวันนี้รอบัญชีธนาคารบัญชีต่างๆมานะครับ
นะเพื่อจะได้ความเชื่อมโยงมากกว่านี้นะครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเท่าที่ดู
คือ เข้าไปตรวจสอบดูนะหลังจากที่บิ๊กโจ๊กไปประชุม

ประชุมได้แป๊บนึงเข้าไปอ่านในเพจดาวแปดแชร์
แล้วปรากฏว่าเจอโพสต์หนึ่งพี่เบิร์ต
บอกว่าภาพคมชัดหนีกระเจิดกระเจิง
แฮชแท็กปาร์ตี้นครปฐมหกกันยาหกหก
อุ้ยมันก็กลายมาเป็นประเด็นสิ
บอกว่าโอ๊ยทีนี้จะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันอยากรู้
แล้วนี่เข้าไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุด

บอกว่างานเข้าอีกตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เจรตำรวจ ไปสอบปากคำเพิ่มเติมวันนี้บ่ายโมง โอ้
เอาที่ภาคเจ็ดเดี๋ยวต้องรอดูแล้วแหละ
คือเป็นเพจดาวแปดแฉกซะด้วยนะไง

คือถ้าคนในวงการข่าวก็จะรู้ว่า
ข่าวแบบข่าวลึกของตำรวจเนี่ย
ดาวแปดแฉกส่วนใหญ่เขาก็แม่นใช้ได้นะ
เหมือนเป็นผู้มาก่อนการนิดนึงอะ มักจะแง้มๆมาก่อน
เอายังไงล่ะเซิร์ฟเวอร์เอายังไงมันชัดเจนยังไงดอม
เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมข่าวของคดีกำนันนกเนี่ยนะ
เราอาจจะได้เห็นมุมในการทำงานของพิสูจน์หลักฐาน
ขนาดว่าผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจยังบอกเลยนะเซิร์ฟเวอร์ที่แช่น้ำมาแล้ว
แล้วต้องกู้ขึ้นมาเนี่ย งานแรกนะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่มีที่แช่น้ำมามีแต่ถูกถอดออกไปแบบกระทันหัน
หรือบางทีอาจจะตากฝนมานิดหน่อยเปียกมานิดหน่อย
อันนี้งานแรกเลยพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ครับ
พบสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยบอกว่าการกู้เครื่องบันทึกภาพหรือว่าเซิร์ฟเวอร์
วงจรปิดบ้านกำนันนกไอ้สองตัวทั้งในบ้านนอกบ้าน
แช่น้ำมาหลายวันเป็นครั้งแรกเลยที่เคยทำแบบนี้เป็นภารกิจแรก
คือก่อนหน้านี้อาจจะมีนะตากฝนมานิดหน่อยอาจจะแช่แช่น้ำแช่น้ำมาแบบนี้ยังไม่เคย
แต่การเก็บมาแล้วแช่มาแบบนี้ทำถูกวิธีแล้วนี่ท่านยืนยันเลยนะ
คือเก็บโดยไม่เอาน้ำออกเพราะว่าหากเอาน้ำออกเดี๋ยวพอเครื่องแห้งปุ๊บ
สนิมสนิมมาสนิมเกิดไอ้แบบนี้มันจะกระทบกับวงจรปิดครับ
แบ่งเป็น๑ชั่วโมง๒๔ชั่วโมงและ๓๖ชั่วโมง
ทดสอบก็เป็นไปได้ด้วยดีอย่างที่ท่านบอก
แล้วก็นำมาเข้าห้องแล็บครับใช้วิธีอบเป่าให้แห้ง
แล้วก็นำเข้าเครื่องดูดความชื้น
ณตอนนี้ทั้งสองเครื่องเนี่ยแห้งแล้ว
เหมือนดูหนังสืบสวนสอบสวนเลย
หลังจากนี้จะมีการส่งกลับไปยังบริษัทใหญ่
เพื่อตรวจซ่อมให้ปกติ
ซึ่งเครื่องจะถูกส่งกลับมาช่วงเย็น
แล้วคืนคืนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเริ่มกู้ไฟล์ภาพได้เลย
เทียบกับคดียิงนายกเทศมนตรีจังหวัด

แต่เจ้าหน้าที่ก็กู้กลับมาใหม่ได้หมดเลยครับ
เขาลบจอดำหมดเลย
ลบหมดทุกวันลบทุกอย่าง
แต่วันนั้นเขาไม่ได้เขาไม่ได้อยู่ในน้ำแบบแบบนี้
เคสนี้พี่ก็มาให้ที่บอสกรนี่แหละ
ที่พิสูจน์หลักฐานกลางพี่เนี่ยกู้
เขาก็กู้ขึ้นมาได้เห็นภาพทั้งหมด
อ่า เพราะฉะนั้นใน
กรณีนี้ก็จะจะยากกว่าเคสนั้นนิดนึงก็ตรงที่ว่ามันเปียกมาก่อน

มาดูสถานะการกู้ภาพจากเซิร์ฟเวอร์

ตัวหนึ่งตัวในบ้านเนี่ยไม่สามารถกู้ได้ทั้งหมดนะ

แต่ท่านก็ยืนยันว่ามีภาพในจุดเกิดเหตุแน่นอน
เหรอเออสบายใจแล้วในบ้านไม่เป็นไรหรอกเอาจุดเกิดเหตุนี้อ่า

ต้องลุ้นอยู่แล้ววันนี้ชุดสืบสวนเนี่ยจะไปรับผล

นั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่ได้เห็น
ส่วนหากว่าการกู้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจร

คืนวันนั้นน่ะหกกันยายนใช่ไหมสองทุ่ม
อย่างที่บอกคือโต๊ะแบ่งเป็นสองโต๊ะ

หนึ่งโต๊ะแล้วก็มีโต๊ะเรียงเรียงเรียงกันนะ
ก็จะมีตำรวจนั่งกันอยู่เยอะ ก่อนเกิดเหตุครับ
กำนันนกนั่งใกล้กับสารวัตรสิวที่โต๊ะประธาน ครับ
ก็คุยกันเรื่องการย้ายสายงานให้จ่าอาร์ตอะจ่าสิบตรีพิสิทธิ์อะ
จ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์แต่ตกลงกันไม่ได้
เพราะว่าสารวัสสิวปฏิเสธการช่วยเหลือ
อันนี้ตามคำบอกเล่าของคนในงาน ครับ
กระทั่งสามทุ่ม กำนันนกไม่พอใจ
ตบโต๊ะ ลุกขึ้นยืนย้าย ไปนั่งที่หัวโต๊ะ นี่ฮะ อ่า
แล้วก็หน่องมือยิงเนี่ยมานั่งอยู่ด้วย อ่า
จากนั้นสารวัตรสิว อ่า
และจ่าอาร์ตหรือว่าจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ ก็เดินเข้าไปขอโทษกำนันนก ครับ
จากคำบอกเล่ามีการดวลเหล้ากัน ระหว่างกำนันนกและสารวัตรสิวอืม
แต่ทีนี้เนี่ย เดาว่าสารวัตรสิวอาจจะดื่มได้เยอะกว่า
กำนันนกดื่มได้น้อยกว่าโมโหครับ
ไล่กำนันนกเนี่ยนะไล่สารวัตรสิวให้กลับไปนั่งโต๊ะเดิม
ถัดมาห้านาทีก็คือสามทุ่ม สามทุ่มสิบนาที
น่องลุกจากโต๊ะเดินเข้าไปยืนด้านข้างของสารวัตรสิว
ใกล้กันเลยประมาณสักเมตรหนึ่ง
หันไปถามกำนันนกว่าใช่ไหมคนนี้สารวัสสิวใช่ไหม
กำนันนกพยักหน้า น่องก็ยก ยกปืนขึ้นด้วยมือข้างขวานะ
จ่อยิงสารวัตรสิวแล้วก็ถูกสารวัสสิวในห้านัด
ส่วนอีกสองนัดไปโดนพันตำรวจโทวสินพันปีบาดเจ็บไป
หลังจากนั้นน่องเนี่ยหายไปมีตำรวจกลุ่มหนึ่งช่วยนำตัวสารวัตรสิว
และพันตำรวจโทวสินไปส่งโรงพยาบาล
คุณผู้ชมอันนี้เราจำลองให้ดูว่าภาพที่ จะเห็นจากเซิร์ฟเวอร์วงจรปิด

ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่การดวลเหล้า อะไรอะ

แต่มันเป็นการมอมเหล้า
มอมเหล้าและจุดนี้แหละมันจะทำให้คดีการฆ่าเนี่ยน้ำหนักมันเบาลง

นายอภิชาติภัยรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
พลตำรวจตรีสุพิสารพักดีนฤนาถ
อดีตผู้ประคับการกองปราบปราม
เดี๋ยวนี้เล่นการเมืองจำได้ไหมล่ะ
อยู่เก้าไกลไงเป็นรองหัวหน้าพักเก้าไกลไง
มาร่วมรายการครับตอนหนึ่งตอนหนึ่งครับการพูดคุย
พลตำรวจตรีสุพิสารระบุว่า
แหล่งข่าวเป็นคนในพื้นที่ตั้งข้อสังเกตว่า
การฆ่าหรือการสังหารสารวัตรสิวในครั้งนี้
อาจมีการวางแผนจัดฉาก
มันไม่ใช่ดวน มันเป็นการมอมเหล้า

มาร่วมด้วยในลักษณะว่าต้นทาง
ข่าวในพื้นที่นะครับเป็นคนนครปฐมนะครับ
บอกผมว่าจริงแล้วก็อยากจะเหมือนกับ

เราก็จะสร้างภาพให้เหมือนการก่อทะเลาะวิวาทกัน

แต่ทีนี้ครั้งนี้มันเหมือนมันเหมือนกับ

ในเรื่องของการวางแผนจะมอมเหล้าให้เกิดอาการ
คือโกรธแค้นคือเหมือนกับร่วมกันทะเลาะวิวาท

แล้วก็ทำเป็นคดีเหมือนกับร่วมกันทะเลาะวิวาส
แล้วก็เหมือนกับคนที่ยิงเนี่ยเป็นการป้องกันตัว

ว่าตรวจเลือดมีแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเรื่องคดีแบบนี้มันก็จะเบาบางกว่า
มัน จะเป็นการทะเลาะวิวาทแล้วมีการฆ่ากันตายนี่แหละครับ
ผมคิดว่างานนี้มันต้องมีเลสนัยสักอย่าง

เปิดขึ้นมาได้ ทุกอย่างจะกระจ่างหมดเลยครับ
อ่านี่แหละครับสองคนที่เขามา คุยกับพี่อุ๋ยภาค ภูมิ เขามองแบบ นี้ นะครับมองในมุม กฎหมาย การดำเนินคดี คน พื้นที่นะครับเป็นคน นครปฐม นะ เพียงว่า จริงๆแล้วก็อยากจะเหมือนกับมามอมเหล้าสารวัตรสิ ครับ
โอ้ คุณผู้ชม อันนี้สิ อันนี้สิ ฮะ โอ้โห คือ ตอนนี้ เนี่ย นะครับ มันต้องรอพึ่งเซิร์ฟเวอร์แล้วล่ะ แล้วก็จะสร้างภาพให้เหมือนการ ก่อ ทะเลาะวิวาทกัน อะไรอย่างเงี้ยนะ ฮะ แต่ ทีนี้ ครั้งนี้มันเหมือน มันเหมือนกับ ทั้งห
เพราะว่าไปแล้วตีกันเชียงแล้ว นะครับถ้าเอาสีข้างถูได้นี่ตอนนี้สีข้างเป็นแผลหมดแล้วครับ ใช่
กำนันนกเนี่ยล่าสุดคุณผู้ชมมีคลิปเผยแพร่ เป็นภาพขณะที่ตำรวจกองปราบปรามสอบปากคำกำนันนกคุมตัวไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ค่ะ
ในคลิปเนี่ยนะครับเป็นคลิปเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับใครเคยโดนสอบปากคำเนี่ยนะคือเขาจะรู้ ผมก็เคยโดน
พอสุดท้ายแล้วพอเขาสอบปากคำเสร็จแล้วคุณผู้ชมดอมน้ำแข็งก็จะทำแบบนี้
อะคุณดอม คุณดอมช่วยอ่าน อ่านี่นะเอกสาร คุณดอมช่วยอ่านครับ ว่าตรงไหนมีอะไรผิดปกติ ครับ ครับ อ่า บันทึกการสอบปากคำเหรอ
ไม่ตรงตามที่คุณดอมนะครับให้ ปากคำเอาไว้ ให้บอกแล้วเดี๋ยวผมนะครับที่เป็น ตำรวจจะแก้ตามที่คุณดอมเนี่ย นะได้ที่ต้องการแก้ไขให้ ข้อมูลครับ อ่า อ่า ครับ
แต่ถ้าคุณดอมไม่ประสงค์อ่านเนี่ยงั้นเดี๋ยวผมจะผม จะอ่าน ให้ฟัง นะครับก็ตำรวจอ่านให้กำนันนก อ่าน ให้ เออ
ตำรวจอ่านให้กำนกฟังบอกว่านะฮะ

โดยในวันที่เกิดเหตุจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเดิมๆนะครับซึ่งค่าสนิทและค่าชอบดื่มกินกับที่ตำรวจนายชัยนองเป็นลูกน้องหรือเกี่ยวข้องอะไรกับท่าน
เป็นเพื่อนไปมาหาสู่นะตามที่เราบอกนะไม่ได้เป็นลูกน้องเรานะ
ปกติที่

ตำรวจอ่านให้ฟังกำนัน นกตาปลับประเลือกปลับ ประเลือกปลับประเลือกค่ะ เออ
ตกลงเป็นเพื่อนไปมาหาสู่
ไม่ใช่ลูกน้องใช่ไหมครับ

แต่เนี่ยพี่เบิร์ตคืออันนี้พี่เบิร์ตบอกว่าภาพวันที่๙ใช่ไหมคือในน่องโดนวิสามันวันที่๘ตอนตี๕๔๕
แล้วคือรายงานข่าวบอกว่าหลังจากที่พอแจ้งให้กำนันนกรู้ในวันนั้นแหละว่าหน่องอะถูกวิสามัญแล้ว
คุณกำนันนกก็มีสีหน้าที่แบบเครียดลงอย่างเห็นได้ชัด
อันนี้ต้องมาติดประติดประต่อกันดูนะคุณผู้ชม
อันนี้ตอนที่ให้ข้อมูลเนี่ยคือวันที่เก้าก็คือหลังจากที่นายหน่องตาย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
แม่ต้องต้องต้องตามนะทิ้งไม่ได้นะคุณผู้ชมนะต้องตามกันอย่างอย่าง